งั้นมาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ย
ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากผู้เสียหายคนหนึ่งกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
เราก็เลยตรวจสอบให้เธอบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่ค่ะงงไหมล่ะคะ นั่งนั่งอยู่ดีโดนเตะใส่เฉยเลย
แล้วแรงด้วยนะ เขาไม่รู้ตัวด้วยอะ เนี่ยป้าบเข้าไป
ร่วงลงไปแล้วนิ่งเลยนะคะคนที่โดนเตะอะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะก็คือเหตุการณ์สิบหกตุลาคม
เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที จริงๆก็นั่งกันอยู่หลายคนเนาะตรงเนี้ย
แต่ผู้ชายที่ก่อเหตุเดินมาถึงแล้วเตะใส่คนเจ็บแบบ

คือถ้าถ้าดูภาพต่อเนื่องในอีกมุมหนึ่งอ่ามุมเนี้ยแล้วพอเตะไปแล้วเนี่ย
จะเห็นว่าคนก่อเหตุเขาก็ยืนอยู่แถวนั้นเฉย
ค่ะก็เดินออกไปสูบบุหรี่เนี่ยสูบบุหรี่แล้วยืนมอง

แล้วมีแค่คนนี้คนเดียวที่เข้าไปช่วย
สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ไป
เนี่ยค่ะก็มีเพื่อนในกลุ่มคนนึงขี่ออกไป

คือถ้านับตามภาพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพี่อุ๋ยค่ะ
ก็จะมีอยู่เจ็ดคน ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเพื่อนกันทั้งหมด
หรือรู้จักกันหรืออะไรแต่คนเจ็บที่โดนเตะ
พอโดนเตะปุ๊บคนที่นั่งอยู่ด้วยตรงนั้นน่ะ
ก็ดูเหมือนไม่ได้ตกใจอะไรมาก

เนี่ยอันนี้ดื่มต่อบางคนก็สูบบุหรี่ต่อ

เหตุการณ์ตรงนี้นะคะมันคือหน้าร้านค้าในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เขาก็นั่งดื่มนั่งกินอะไรกันอยู่อะค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะว่าผู้เสียหายเขาส่งข้อความมาร้องเรียนทางเพจของไทยรัฐ

ไอ้ที่โดนเตะเนี่ย ฟันแตกเลยนะคะ
เขาร่วงลงไปฟันกระแทกฟันแตกเลยนะคะ
แล้วต้องตรวจสมองด้วย
คนก่อเหตุเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงค่ะ

เราได้ข้อมูลเบื้องต้นมาตามนี้

เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้ากับทางตำรวจให้นะคะ
ว่าเรื่องราวทางคดีมันถึงไหนแล้วค่ะ
เพจไทยรัฐนิวโชว์นะเขาส่งข้อความเข้ามา